อันนี้เพิ่งผ่านพ้นวันแม่แห่งชาติไปนะคะ

ไอ้จ้อยโหโด่งดังมาก

โมสเนี่ยเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่

คือจริงไม่ใช่เป็นคนที่บอกรักคุณแม่ตลอดเวลาหรอกนะ

คุณแม่บอกว่าน้องโมสเนี่ยดื้อเงียบมาก
คือมีเคยขอคุณแม่หนีไปเรียนถึงเมืองนอกเลยค่ะ

อยู่กับพี่ไม่ดื้อ

คือโมสเนี่ยติดเพื่อนชอบอยู่กับงาน
ไม่ค่อยกล้าบอกรักคุณแม่แบบตรง
แต่โอ้โหในใจเนี่ยรักมากนะ
แล้วโมสเขาก็มีฝันด้วยว่าอยากจะทำให้แบบ
คนที่เขารักมากที่สุดในชีวิตด้วยจ้า

คือพยายามหนึ่งเริ่มต้นด้วย

ของขวัญเหรอไม่ได้มีพิเศษเลย
ก็เดี๋ยวคิดว่าถ้าเกิดว่างก็

ไปหาพี่สาวที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ครับผม
เป็นคนที่รักนะแต่ไม่แสดงออก

เวลาอยู่กับคุณแม่ก็จะไม่ค่อยแบบกล้าบอกรักกันตรงเขินบ้าง
แต่เชื่อว่าการกระทำของโมสเนี่ยทำให้คุณแม่รับรู้ได้ว่าโมสรักคุณแม่มากแล้วก็
ถึงแม้จะดื้อแต่ก็เป็นเด็กดีนะมีความฝันที่อยากจะดูแลครอบครัวด้วยตอน
ดับหนึ่งแล้วอะ ใช่แล้วน้องเองก็สามารถที่จะเอาคุณโมสเนี่ยเป็นตัวอย่างได้นะคะ
คืออาจจะไม่ต้องไปกอดไปหอมถ้ามันทำไม่ได้มันฝืนตัวเองก็ไม่
อะไรอย่างนี้มันทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ให้ใช้ความเป็นตัวตนความเป็นตัวเอง
แล้วก็เป้าหมายในชีวิตที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้ เขาบอกว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูด
ต้องแล้วนะคะเอายึดถือไว้เป็นตัวอย่างในอนาคตที่ดีแล้วกันนะคะ